ใครที่คิดจะลงทุนเล่นแชร์ผ่านโลกออนไลน์

เพราะว่าข่าวมิจฉาชีพที่หลอกลวง

รายล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ

หลอกลวงให้คนมาเล่นแชร์ทอง

เพราะว่าไม่ลดละความพยายามในการติดตามตัวนะคะ
ตำรวจสนบางขุนเทียนนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม

เป็นผู้ชายนะคะเป็นสาวประเภทสองนะคะ
นายพายุทัศน์ทองผู้หรือว่าเปรี้ยว

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรี
เนื่องคดีนี้เกิดขึ้นสามปีที่ผ่านมาค่ะ
บ้านแชร์ทองลงทุนกินดอก
แล้วก็ชักชวนผู้เสียหายหลายสิบราย
โอนเงินมาลงทุนซื้อทอง
อ้างกับคนที่ลงทุนบอกว่าจะมีเงินปันผลให้
ช่วงแรกที่ผู้เสียหายโอนเงินมา

มาทีละเล็กทีละน้อยเข้าบัญชีของนายพายุทัศน์
นายพายุทัศน์ก็มีการโอนเงินปันผลคืนไปให้จริง
แต่เมื่อเหยื่อตายใจยินยอมโอนเงินให้คราวละมาก

นายพายุทัศน์ปิดเพจหนีไปเลยค่ะ
รวมมูลค่าความเสียหายประมาณหนึ่งล้านบาทนะคะ
จนกระทั่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฝ่ายสืบสวนสนบางขุนเทียน
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการได้สองรายนะคะ
และจากการสอบปากคำพบเบาะแสว่า
หลังหลบหนีนายพายุทัศน์เอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัว

กระทั่งพบว่าไปเช่าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านถนนราชพฤกษ์
นายพายุทัศน์ผู้ต้องหานะคะหลังจากที่ถูกจับกลุ่มตัวได้
รับบอกว่าสามปีที่แล้ววางแผนก่อเหตุได้เงินหลักล้านเลยค่ะ
ไม่เคยถูกจับเลยเหตุผลเพราะว่าเปลี่ยนที่อยู่บ่อย
เลือกห้องเช่าราคาแพงเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป
เพราะว่าห้องเช่าแพงเขาก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีด้วยเช่นกัน
ดีแบบนี้ก็สามารถป้องกันถูกรบกวนจากบรรดาผู้เสียหายที่ติดตามตัวได้
ส่วนวิธีการที่ให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ
ถามว่าศึกษามาจากไหนนายพายุทัศน์บอกว่าก็ได้รับบทเรียน
ตัวเองเคยถูกหลอกมาก่อนแล้วก็คิดว่าอ้าวมันเป็นวิธีหาเงินที่ได้เงินดี
แล้วก็ไม่ยากด้วยก็เลยทดลองก่อนเปิดเพจระดมเงินเล่นแชร์
เขาบอกว่าทำแบบนี้ไม่กี่วันมีคนโอนเงินเข้ามามาเล่นแชร์ทองกับเขาเนี่ย
บางคนก็สามหมื่นบาทบางคนก็แสนบาทรวมยอดแล้วหนึ่งล้านบาทโดยประมาณนะคะ
ส่วนเงินที่ได้จากการก่อเหตุหนึ่งล้านบาทเขาเอาไปใช้ทำอะไร
เขาเอาไปใช้จ่ายไปเที่ยวเตรไปเลี้ยงผู้ชายไปเช่าห้องพัก
แล้วใช้ไปหมดแล้วด้วยนะคะหนึ่งล้านบาท
ทุกวันนี้ไปทำงานที่เป็นพนักงานบาเกค่ะย่านถนนศรีลม
จนกระทั่งตำรวจรู้แล้วก็จับกลุ่มตัวได้นี่แหละนะคะ
ส่วนผู้เสียหายรายใดสงสัยว่าเคยร่วมเล่นแชร์ในเพจเฟซบุ๊ก
ชื่อนี้คุ้นนะคะฟังอีกครั้งนะคะ
บ้านแชร์ทองลงทุนกินดอกที่นายพายุทัศน์หลอก
โอนเงินมาเล่นแชร์เดินทางไปได้นะคะ
ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะที่สนบางขุนเทียนค่ะ